มาติดตามกันต่อสำหรับประเด็นในต่างประเทศ
ตอนนี้รัสเซียพบกล่องบันทึกการบินของเครื่องบินรบที่ถูกทางการตุรกียิงตกแล้วนะคะ
เตรียมที่จะตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาหลักฐานมายืนยันว่าเครื่องบินรบของรัสเซียถูกตุรกียิงตกอย่างตั้งใจ
ค่ะ พลเอกเซอร์เก้ซอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะคะ
นำส่งกล่องบันทึกการบินของเครื่องบินรบซูยี่สิบสี่ของรัสเซีย
ที่ถูกทางการตุรกียิงตกเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
ให้กับนายวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียค่ะ
ซึ่งผู้นำของรัสเซียประกาศให้ผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศที่สนใจ
อยากค้นหาคำตอบจากกล่องบันทึกการบินนี้มาร่วมตรวจสอบ
เพื่อที่จะหาหลักฐานการกระทำของทางการตุรกี
รัสเซียเรียกว่าเป็นการแทงข้างหลังค่ะ
โดยปูตินกล่าวว่ากล่องใบนี้ได้บันทึกข้อมูล
และวิถีการบินของเครื่องบินรบซู๒๔
นับตั้งแต่บินขึ้นจากฐานไปจนถึงวินาทีที่ถูกยิงจนตกพื้น
ซึ่งจะเป็นหลักฐานชั้นดีนะคะที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า
เครื่องบินรบลำนี้ถูกยิงตกในพื้นที่ใดค่ะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าหลักฐานจากกล่องบันทึกการบินนี้

แต่ว่าปูตินก็ยืนยันจะเดินหน้าคว่ำบาตรตุรกีต่อไปค่ะ
โดยอ้างว่ารัสเซียไม่ได้มองตุรกีแค่มิตรประเทศ
แต่ยังเป็นพันธมิตรที่ร่วมมือกันต่อต้าน
และปราบรามกลุ่มก่อการร้าย
แทงข้างหลังครั้งนี้ของตุรกี
จึงเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างถึงที่สุดค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในปฏิบัติการปราบรามไอซิส
ล่าสุดทางรัสเซียค่ะได้ยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ
ที่ฐานนะคะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าโจมตีกลุ่มไอซิส
ซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียรายงานนะคะว่า
โจมตีทางอากาศควบคู่ไปกับการโจมตีจากเรือดำน้ำ
สามารถทำลายคลังแสงแหล่งน้ำมันและโรงงานทำเหมืองได้ทั้งหมด

นอกจากนี้ค่ะผู้นำรัสเซียยังเปรยด้วยนะคะว่า
ขีปนาวุธจากเรือดำน้ำนี้สามารถใช้กับหัวรบนิวเคลียร์ได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้มันในการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายด้วยค่ะ